เย็นคุณค่ะเพราะเรื่องต่อไปบอกเลยว่าคุณจะของขึ้นเหมือนเจ้าหน้าที่เขานะคะ
เพราะว่าบรรดานนักพนันค่ะก็ยังมีการจับกลุ่มตั้งวงเล่นพนันกันอยู่
ไม่สนใจทั้งโรคโควิดสิบเก้าไม่สนใจทั้งพรกรฉุกเฉินอะไรใดทั้งสิ้นไปดูค่ะ
นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยต้องมีการบุกไปที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งนะคะ

หลังจากที่เขาได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่านี่ค่ะมีกลุ่มคนเนี่ยตั้งวงกัน
ตั้งวงพากันเล่นพนันแบบนี้

น้องใบตองนี่ต้องมาแบบพร้อมอาวุธครบมือเลยนะ
ใช่ค่ะใส่เสื้ออุปกรณ์อะไรเต็มเลยนะคะ
แล้วก็ไปเจอชายสามคนกำลังตาใสแป้วปิ้งเลย

แล้วกลางวงเนี่ยพบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยไง
คือตอนแรกก็พากันปฏิเสธบอกว่าโอ้ไม่มีอะไม่มีไม่มีเรื่องของพนันอะ
ตั้งวงดื่มเบียร์กันเฉยนี่แหละ

เจ้าหน้าที่เขาพากันไปแล้วบุกไปตรวจค้นกันแบบนี้
ค้นไปค้นมาอะอะไร
นี่อะไรของกลางไงฮะ
ของกลางเนี่ยถูกซ่อนไว้ตามอะไรรู้ไหมอะไรร่างกาย
อาจจะแบบมุดยัดลงไปในส่วนต่าง
แล้วก็มีลูกเต๋าไฮโลอยู่ในเสื้ออีก๓ลูก
แล้วก็ป้ายบอกแต้มหนึ่งชุดเมื่อกี้ไพ่หนึ่งสำรับ
พร้อมกับเงินสดอีกจำนวนนึง
ของกลางครบแบบนี้จะปฏิเสธว่า
แอลกอฮอลอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้วล่ะจ้า
ยังไม่หมดนะจ๊ะสอบถามไปสอบถามมา
เหล่านักพนันบอกว่ายังไงรู้ไหม ยังไง
ก็ดีใจไงที่มันมาเล่นที่มันมากิน

ก็ชนบุรีเขาคลายล็อกแล้ว
ก็เลยพากันมาฉลองเลยดื่มเบียร์กันไปเลย

ฉลองที่ชนบุรีคลายล็อก

ไม่ได้นะคะไม่ได้เลยงานนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยนี่ค่ะ
พาขึ้นรถไปเลยโดนไปเลยจ้ะทั้งข้อหา
ลักลอบเล่นการพนันนะคะฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินนะคะ
เตือนเอาไว้เลยนะคะใครที่คิดจะเล่นการพนันแบบนี้
เด็ดขาดค่ะคุณถึงแม้ว่าจะคลายล็อกดาวน์กันไปแล้ว
ก็ยังเล่นไม่ได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาตามไป
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูอ๋อพนัน
ฟังเพลงนี้ที่ไหนมา ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจ แต่ก็ฝากเตือนไว้นะ
อย่าไปเล่นรายการพนันไม่ว่ามันจะอยู่ในช่วงไหนก็ตามนะครับ